สวงเสริมดวงเสริมบุญญาบารมีกับ
คนที่มาร่วมงานนี้ฮะและเป็นการจุดเทียนพญานาคจุดเทียนคือเทียนก็มีความเป็นพญานาคอยู่แล้ว

ขึ้นมาเฮ้ยเป็นลำอย่างนี้เลยเหรอเป็นลำอย่างนี้เลยต่อหน้าต่อตาคนที่มาร่วมงานเสริมบุญบารมีครั้งนี้หลายคนบอกว่าชัดเจน
นาคแสดงอิทธิฤทธิ์เป็นแน่แท้แล้ว นี่มาจากคลิปของคุณอ่านว่าอะไรอะ เข็มอะไรอะเข็ม ขำจำไม่ได้แล้วนะฮะนี่แหละมาจากคลิปของพี่คนนี้นะฮะ
เสื้อในสิ่งที่เฮ็ดเฮ็ดในสิ่งที่เสื้อ

วิจารณญาณส่วนบุคคลจริงๆ

ยกมือยกไม้สาธุแบบรัว

อาจารย์พูดยาวสิพูดสั้นก็พอ
นี่มาจาก ปรากฏการณ์ลม หัวกุด หรือลมหมุนอาจารย์ พื้นที่มันกว้างใหญ่ ไพศาลแล้วจะมาหมุนอะไรตรงนี้ล่ะ เอามัน เป็นความบังเอิญ อาจารย์ว่าอย่างนั้นนะฮะ ฟังอาจารย์ออสครับเกิดได้นะครับในกรณีที่มีความกดอากาศ ต่ำกัน นะครับ ก็คือ ความกดอากาศ ต่ำ กับความกดอากาศสูงที่อยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับมันก็จะวิ่งเข้ามาหากันได้ มีการจุดเทียนอยู่ด้านล่าง นะครับซึ่งมีความร้อนระอุบนพื้นเลยนะครับ
แล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดลักษณะของลมหมุนขนาดเล็กนี้ได้แน่นอนนะครับ
และจุดที่เกิดขึ้นก็อยู่บริเวณข้างที่ไม่ได้จุดเทียน
ก็คืออากาศเย็นจากด้านข้างเนี่ยจะวิ่งเข้ามาแทนที่อากาศร้อนที่อยู่ตรงกลางนะครับ
ที่อยู่บริเวณขอบเนี่ยก็ทำให้เกิดการ แทนที่ของอากาศแล้วเกิดเป็นลักษณะลมหมุนขึ้นมา
ซึ่งตรงนี้เห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับปกติเนี่ยมันจะมันจะเห็นไม่ค่อยชัดถ้าไม่มีฝุ่นหรือควันนะครับ
แต่การจุดเทียนตรงนี้มันเกิดควันด้วยเพราะฉะนั้นก็จะเห็นลมหมุนที่เห็นได้ชัดเจน
แล้วก็มีแสงที่ส่องเนี่ยก็เลยทำให้เราเห็นภาพลมหมุนนะฮะเขาเรียกว่าลมหัวกุดหรือลมหมุนเนี่ยชัดเจนมากๆ หลายคนที่เชื่อเรื่องพญานาคไม่อยากฟังอาจารย์ออสเลย อาจารย์ออสอธิบายเห็นชัดเกินไปว่ามันคือปรากฏการณ์ปกติ แต่ละคนนี่มันต้องเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์เป็นแน่แท้ดังนั้นนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเออ